หลังต้องเลื่อนงานวิวาจากเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
ล่าสุดอดีตนักร้องหนุ่มเชนธนา
ถือเลิกดีจูงมือเจมส์กานิกาแฟนสาว
เข้าสู่ประตูวิวาเรียบร้อยแล้วค่ะ

พร้อมด้วยสินสอดทองมั่นกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านบาท

และทั้งคู่ก็ได้เข้าพิธีมั่นสวมแหวนตามประเพณีไทย
ยังมีพิธียกน้ำชาตามประเพณีจีน
จากนั้นในช่วงบ่ายทั้งเชนและเจมส์
ควงคู่กันออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกในวันนี้
ว่าตื่นเต้นและเหมือนเป็นความฝัน
ทั้งนี้บ่าวสาวยังฝากคำมั่นสัญญาเอาไว้ต่อหน้าสื่อ
ว่าจะรักและดูแลกันเป็นอย่างดี

ว่าจะบินลัดฟ้าไปชมแสงเหนือที่ไอซแลนด์
และในช่วงกลางปียาวไปจนถึงสิ้นปี

นั่นก็คือช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

เราไปเป็นสปอนเซอร์เวทีเขา
อะไร แล้วก็ไปตามเชียร์ตามอะไรอย่างนี้
เออแล้วสุดท้ายก็ใช้

เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ ที่มีขึ้นมาเนี่ยนะครับเรา

หลายคนอาจจะบอกว่าทำไมต้องเยอะขนาดนี้
ทำไมต้องให้เขาขนาดนี้นะครับ

เขาเรียกอะไรเป็นเงินเก็บของพวกเราอยู่ดี

มันสบายใจแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่แบบว่า

แล้วรู้สึกว่าเขาอยู่แล้วเรามีพลังเยอะขึ้น

ผมก็ไม่มีอะไรต้องกังวล

ก็จะอยู่ข้างผู้ชายคนนี้ตลอดไปอะค่ะ
ก็จะจับมือกันแบบนี้ตลอดไป
อีกคู่ที่ถือเลิกดีในวันนี้คือดีเจดรอันภูวนาถ
กับแฟนสาวนักธุรกิจจ๋าอลิสา
ซึ่งก็คบหาดูใจกันมากว่า เก้า ปี
จัดพิธีวิวาอย่างเรียบง่ายที่โบสถ์วัฒนาย่านสุขุมวิทค่ะ
ท่ามกลางพี่น้องเพื่อนฝูงเป็นสักขีพยานรัก
ไม่ว่าจะเป็นดีเจพี่อ้อยพี่ชอต

ดีเจเป้เอิร์กพรมพร
โดยทั้งคู่ก็จะจัดพิธีฉลองมงคลสมรสอีกครั้ง
ในวันจันทร์ที่ สิบหก มกราคมนี้
ที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีค่ะ
ปิดท้ายกันที่ดีไซเนอร์สาวสวยแพงขวัญข้าว
เวทวิมลกับแฟนนุ่มโก้วรนัยวานิชกะ
ดีกรีบรรณาธิการนิตยสารหัวนอก
จูงมือเข้าพิธีวิวาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยมีเพื่อนในวงการบันเทิงและแวดวงไฮโซ
ร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างอบอุ่นค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ด้วยนะคะ
ขอให้มีความสุขมากครอบครัวรักกันยืนนาน
แต่ขอขยี้คู่แรกก่อนละกันคุณผู้ชม
สินสอดร้อยหกสิบแปดล้าน
บอกนิดนึงละกันที่บอกว่าต้อง หนึ่ง หก แปด ร้อยหกสิบแปด ล้าน
เป็นเพราะว่าเป็นเลขมงคลของคู่นี้

เดินทางไปทำบุญกันบ่อย ใช่ เออ ตรงดวงตรงเป๊ะอยู่ด้วยกันแล้วรุ่งต้องร้อยหกสิบแปดล้าน ไปไหว้พระที่ฮ่องกงกัน บ่อยไปขอพรแล้วปรากฏว่าเลขเนี่ยถือว่าเป็นเลขมงคลเออ สินสอดนะคุณผู้ชม
บ้านเนี่ยมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาท

ดิฉันเห็นรูปบ้านแล้วคือใหญ่มาก
ฉันไม่กล้าเรียกคำว่าบ้าน ขอใช้คำว่า ใช่นะคะ ต้องไง คฤหาสน์ เท่านั้นนะ
รวมไปถึงทองคำอีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาท
เลขดีเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วคือเจ้าสาวเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตนางงาม
สวยหน้าพุ่งออกมาเลย สวยหน้าพุ่งไงหนุ่มหนุ่มเชนถึงได้เป็นเป็นสปอนเซอร์เนี่ย
เจ้าสาวเป็นนางงามใช่ไหมคะก็จัดให้เลยมงกุฎเพชรอีกห้าล้านกว่าบาท
อยากจะมีมังกุฎเป็นของตัวเองบ้าง
ป๊าดคุณค่ะไปเจอที่ไหนเนี่ยอย่างนี้

ต้องบอกว่าคู่นี้เขาขยันทำมาหากินมากนะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามผลิตภัณฑ์สินค้าของเขาเนี่ย
ทั้งคู่เนี่ยร่วมหัวจมท้ายกันมาด้วยกันเลย
บอกว่าโอ้โหปักหลักกันมาตั้งแต่ตอนแรก

สิ่งที่เขามีมาทุกวันนี้อยากให้ทุกคนเห็นเป็นตัวอย่าง
เพราะว่าเขาอดทนไม่ใช่ว่าจะมีวันนี้ขึ้นมาง่าย
แต่ว่าพอเขาทำได้ดีแล้วนะก็อยากจะให้ครอบครัวได้ชื่นใจ

หนุ่มเชนเขาอัพภาพแล้วมันมีเขียนอยู่
บอกว่าวันนี้ภรรยาไหว้ผม
ใช่มีเป็นแบบว่าไปทำป้ายป๊อปอัพขึ้นมาเลยค่ะคุณค่ะ

จำความรู้สึกนี้ไว้ให้ดีนะคะเจ้าบ่าวทั้งหลาย